พ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกวดสาวงาม
นั่นก็คือน้องเกรซนรินทร์นั่นเองนะคะ เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี สี่
คณะศิลปศาสตร์เอกจิตวิทยาเธอใช้ความสวยปังฉลาดล้ำคว้ามงกุฎสดร้อนๆเมื่อคืนนี้
พร้อมเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทไปครองค่ะโดยรองหนึ่งและรองสองได้แก่น้องฟิล์มและน้องเนิร์ด
ซึ่งทั้งสามคนจะมาเยือนบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะในวันอังคารที่ หก สิงหาคมนี้
ยังไงคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามบันเทิงไทยรัฐของเรานะจ๊ะคือต้องบอกว่าการประกวดเมื่อค่ำคืนวานนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่น
เพราะว่าก็มีดราม่าว่าน้องเกรสเนี่ยไม่สมมงหรือเปล่าอวบเกินไปหรือไม่เรื่องรูปร่างหน้าตา
แต่น้องเกรทเธอบอกว่าแบบนี้อยากจะให้มองความสวยที่คุณค่าภายใน
ศักยภาพภายนอกเนี่ยเดี๋ยวเธอ จะพัฒนาต่อไปเธอสัญญาเอาไว้แบบนี้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยแล้วหกสิงหาคมนี้วันอังคารนี้อย่าลืมติดตามทางบันเทิงไทยรัฐนะเดี๋ยวน้องมา อ่า ถูก ค่ะ โอ้ยน้องฉลาด นะรอบตอบคำถามนี้ได้ใจคนในฮอก็ เยอะ